ต้องขอโทษไว้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่กำลังรับประทานมื้อเช้าแสนอร่อยกันอยู่

กำลังเลยท้องไส้กำลังแบบว่าหิวเอาอะไรอร่อยเข้าปากหน่อยครับ
แล้วก็บอกเลยว่าเดชะบุญแหมที่เทวีบ้านคุณมันไม่มีกลิ่น
ไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุชวนขนลุกนิดนึง
ไม่ได้แบบสยงสยองมีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่บอกเลยว่าปิดจมูกเอาไว้ก่อนเตือนแล้วนะ
เพราะอะไร รถส้วมคว่ำเหม็นทั้งหมู่บ้านงานนี้ไปดูค่ะ
เป็นโกโก้คัน เนี่ยค่ะ แล้วก็บูมกลายเป็นเออ

ก็ไม่อยากจะไปพาดพิงถึงแบรนด์อื่นเขา

เดี๋ยวค่ะเชอรี่ตรงนั้นน่ะคือมันมีฝนตกในพื้นที่หรือเปล่าคะ
ฝนตกที่หมูไหลน้ำอะไรอะ
คือนั่นคือบรรดาสิ่งปฏิกูลที่มาจากรถ
บรรทุกรถสูบซ่วมนั่นเอง

กันแบบว่าเต็มคาราเบลตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยเลยเนี่ย
นี่แหละค่ะคือรถสูบซ่วมเขาก็บรรทุกเนอะ
ก็หน้าที่เขาอะนะก็บรรทุกมาเต็มรถนะคะ
แล้วก็สภาพคือเหมือนมันน้ำมันรั่วมันซึมมันไหลออกมาอย่างนี้
รถไถก็พยายามไถกวาดสิ่งปฏิกูลที่มันเจิ่งนองเต็มถนนแล้วไถไปไหนอะ

หมู่บ้านเนี่ยลงข้างทางไปบ้างแล้วนะคะ

เขานำคลิปมาโพสต์บอกว่าคุณคิดว่ารถไถนากำลังดันอะไรอยู่

นะฮะแหมเจ้าของรถดูดซ่วมก็ยังอารมณ์ดี

ต้นไม้น่าจะถูกอกถูกใจกับสิ่งปฏิกูลเหล่านี้นะฮะ
กลิ่นมันลอยมาเลยเป็นการดูคลิปที่ต้องกลั้นหายใจ
แล้วใครอย่ามาเดินหล่อลื่นแถวนี้นะ เหม็นทั้งวันนะเออ
ทีมข่าวติดต่อไปพูดคุยกับเจ้าของรถดูดซ่วมค่ะ
ชื่อว่าคุณวิทยาพุทธหอมอายุยี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าคลิปเนี่ยจริงมันคลิปเก่าแล้วพี่ สี่ห้า เดือนแล้ว
ตอนนั้นไปรับงานสูบซ่วมที่อำเภอปรางกู่ศรีสะเกด
จอดรถกำลังสูบซ่วมอยู่ดี
ก็มีรถไถที่กำลังเกลี่ยพื้นทำถนนใหม่เข้ามา
ชนท้ายเข้ากับรถสูบซ่วมอันน่ะ
ฝาที่ปิดถังซ่วมเนี่ยมันก็เลยเปิดโพละออกมา
แล้วหลังจากนั้นก็เลยบูมกลายเป็น
นั่นแหละค่ะเต็มเลยนะคะ
พุ่งออกมาเหมือนน้ำผู้เลยเขาบอกไหลเต็มพื้นถนนเลย
เน้นคลุ้งไปทั้งหมู่บ้านนะคะก็รถไถชนเขาใช่ไหม
ก็เลยก็ต้องมาช่วยดันสิ่งปฏิกูลลงข้างทาง

แต่ก็โชคยังดีนะชาวบ้านแถวนั้นยังไม่ได้สาบ
คุณพี่รถสูบซ่วมนะเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ

ซึ่งตอนนี้ถนนที่เกิดเหตุเนี่ยเทคอนกรีตทับใหม่ไปเลยเรียบร้อยแล้ว

เหม็นนักใช่ไหมล้างไปไม่ออกก็ทับไปเลย
ไอ้ที่บอกว่ารถดูดซ่วมคว่ำเนี่ยคือเขาเปรียบเทียบนะ
บอกว่าเหม็นอย่ารถดูดซ่วมคว่ำ

ไม่ได้คว่ำฝามันเปิดออกมา
จะบอกว่าเอาอย่างนี้มองในแง่ดีขวัญเป็นคนมองโลกแง่ดี
อย่างน้อยได้ถนนใหม่เป็นคอนกรีตไปเลยจ้า

เดี๋ยวคุณพูดแบบนี้นะบรรดาหมู่บงหมู่บ้านไหนที่ถนนคุกระอยู่

ดิวกับรถดูดซ่วมมานี่ไม่ไหวนะ